คุณผู้ชมกินไปแล้วมาทำบุญดีกว่าค่ะ

เป็นวันที่เลิกดีเขาบอกว่าเป็นวันเปลี่ยนดวงค่ะ

ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะองค์กรทำดีกลายเป็นมูลนิธิละ
แกก็ไปช่วยเหลือสังคมเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ

กลายเป็นว่าตามจังหวัดต่างเนี่ย
อย่างที่ล่าสุดเลยจังหวัดพิจิตรขอมาห้าสิบโรงค่ะ

วันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นวันเปลี่ยนดวงค่ะ

หลายคนติดต่อมานะคะบริจาคลงศพกับองค์กรทำดีกันเพียบเลยค่ะ
เพราะเชื่อว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าเรื่องไม่ดีให้ผ่านพ้นไป
ไปฟังแม่บุ๋มหน่อยค่ะ เจ็ดกรกฎาเนี่ยจะเป็นวันเปลี่ยนดวงหลาย
คนก็เชื่อแล้วเขาก็โทรหาบุ๋มแล้วก็บอกว่าคุณบุ๋มขอบริจาคโลงศพได้ไหมเขาอยากจะแบบเหมือนกับอะไรไม่ดีก็ทิ้งออกไปอะไรอย่างนี้หรือว่าไอ้ที่ไม่ดีไม่ดีผ่านมาแล้วมันติด
มาโดยตลอดขอสักโรงนึงบางคนก็สิบ
อะไรอย่างนี้แล้วแต่เลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเนี่ยค่ะวันนี้แม่บุ๋มของเราสวยมาก หน้าแบบว่าฉ่ำมากจริงๆนะคะ น่ารัก

ซึ่งแม่บุ๋มก็เล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องความเชื่อนะคะ

มีคนข้างบ้านมาทักว่าพี่บุ๋มจะได้เป็นนางสาวไทย

คือตอนนั้นพี่บุ๋มไม่เคยเชื่อเลยนะคะแล้วก็ทักว่าจะไปอยู่ต่างประทงต่างประเทศค่ะ
แถมที่สำคัญทักด้วยนะคะว่าเนื้อคู่จะเป็นหนึ่งคนผิวเข้ม
เกิดปีฉลูสามอายุมากกว่าและสี่เป็นพ่อม่าย
ซึ่งคุณผู้ชมคุณสมบัติทั้งหมดมันตรงกับพี่ก๊อตอาทิตย์แฟนคนปัจจุบันค่ะ

จะได้แต่งงานกันหรือเปล่านะคะเราไปฟังแม่บุ๋มกันหน่อยค่ะ
แม่นมากแม่นมาก แม่นมาก
คือเขาทายตั้งแต่บุ๋มอายุสิบสามเองมั้ง
อายุ ยี่สิบสี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองครั้งใหญ่
ก็คือได้นางเสาไทยและแม้กระทั่งเรื่องของเนื้อคู่

เนื้อคู่ค่ะ ผู้ชายผิวเข้ม อายุมากกว่าเกิดปีฉลูเป็นพ่อม่าย

จนกระทั่งมาเจอพี่ก๊อตเนี่ยแล้วตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาอายุน้อยกว่า
ซึ่งทุกวันนี้ไม่เจอพี่คนนั้น
ไม่เจอไม่เจอพี่ที่ไทยอยากเจอมาก นะคะ
พี่คนนั้นนะคะถ้าดูบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้ติดต่อพี่บุ๋มหน่อย
เพราะว่าพี่บุ๋มมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากถามมากก็คือนอกจากเรื่องแต่งแล้วนะคะ
บุ๋มอยากถามว่าจะได้เล่นการเมืองหรือเปล่า
เออเพราะว่าคือหลายคนก็จะจับจ้อง

ต้องรอพี่คนนั้นฟันทงได้

แต่ว่าตอนนี้ก็ทำบุญกันได้เจ็ดกรกฎาคมค่ะ